มีพ่อคนนึงต้องบอกว่าคงจะสุดทนแล้วจริง
โพสต์คลิปตัวเองกับลูกชาย
โดยเล่าเรื่องราวสั้นว่าลูกติดยา

แล้วก็ชอบมาขอเงินทำร้ายร่างกายพ่อ

โอ้โหสะเทือนใจมากคุณผู้ชม

เผินเนี่ยเหมือนคลิปของผู้ชายสองคนมีเรื่องกัน
ดูแบบนี้เหมือนเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
นี่คือพ่อลูกกันเสื้อขาวเนี่ยคือลูกชาย
ส่วนคนที่ก้มกราบเนี่ยคือพ่อนะคะ

นายเจริญศักดิ์อำอ่อนก็คือตัวพ่อนี่แหละค่ะ

การที่โพสต์แบบนี้เนี่ยอาจจะมีทั้งผลดีและผลเสีย
เขารู้เขาพร้อมยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
แต่หัวอกคนเป็นพ่อมันคือความเสียใจอย่างที่สุดแล้วจริง
เขาเล่าบอกว่าก่อนถ่ายคลิปเนี่ยมีเหตุการณ์อีกหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะ
ลูกติดยาบ้าอย่างหนักมาขอเงินแต่พ่อก็ไม่ให้
พอพ่อไม่ให้ก็มาทำร้ายพ่อต่อยพ่อจนพ่อต้องก้มกราบเท้า
ไม่จบยังจะเอาหมวกกันน็อกฟาดพ่อต่ออีก
เขาอยากพาไปบำบัดลูกก็ไม่ยอม
บกวนแชร์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือลูกเขาหน่อย

มันถูกแชร์ไปในสังคมออนไลน์มากเข้าเนี่ย
ชาวโซเชียลเขาตั้งคำถามกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ
แล้วก็แสดงความเห็นที่หลากหลายแง่มุมเหมือนกัน
ก็บอกว่าเข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกของพ่อที่
อาจจะไปเจออะไรมาหนักหนาสาหัสแล้วที่มันกระทบกับจิตใจของพ่อแบบ
นับไม่ถ้วนรวมทั้งเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายด้วย
คงถึงจุดสุดท้ายแล้วสุดแล้วที่ต้องเลือกวิธีนี้
ให้ตัวเองหลุดพ้นให้ลูกหลุดพ้นจากเรื่องของยาเสพติดด้วย
ขณะที่อีกหลายคนก็ไปเม้นไว้ทำนองเดียวกัน
บอกว่าจากคลิปนี้ดูเหมือนว่าพ่อเนี่ยพยายามจะยั่วยุด้วยคำพูด
และการกระทำทำให้ลูกโมโหซะมากกว่าหรือเปล่า
แล้วก็มีการถ่ายคลิปประจานด้วยโดยที่ลูกเนี่ยคงทำไปเพราะว่าสติเนี่ยไม่ดีแล้ว
ไม่รู้ตัวแล้วว่าเป็นอะไรไปเป็นผลจากเรื่องของการเสพยาหรือเปล่า
เขาคือผู้ป่วยทำไมไม่นำเขาไปรักษา
อันนี้คือคนที่ไปเม้นต์นะฮะ
อีกทั้งคลิปก็ยังปรากฏมีชายหญิงอีกสองคน
ซึ่งน่าจะเป็นคนในครอบครัวที่คอยห้ามปรามพ่อลูกคู่นี้
แต่ว่าเหมือนแต่พ่อจงใจให้อีกคนนึงเป็นคนถ่ายคลิปให้
อันนี้คือเป็นการตั้งข้อสังเกตของคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็เข้าไปเมนต
คือเหมือนเขาบอกว่าด้วยคำพูดคำจาน้ำเสียงที่ใช้
มันมีความกวนแบบอยู่นิดนึงกวนอารมณ์กันอยู่
เพราะว่าก็เชื่อว่าน่าจะอารมณ์ขึ้นกันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะคะ
โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นายเจริญศักดิ์อำอ่อนหรือว่าตัวที่เป็นคุณพ่อเนี่ยนะ
เขาก็โพสต์ข้อความอีกครั้งบอกว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
และพร้อมยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้
แล้วก็โพสต์ภาพที่ไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอสุทธิศาลไว้ด้วย

แต่ว่ากรณีนี้มันเป็นเรื่องความขัดแย้งภายในครอบครัวไง
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าทางตำรวจเขาจะดำเนินการยังไง
คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีต่อไป
เพราะว่า ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเรียบร้อย แล้วเดี๋ยว มีความ คืบหน้ามาให้ติดตามกันในทุกช่วงข่าว แน่นอน ครับอืม อืม อืม ครับ ผู้ติดยาผู้เสพยาคือผู้ป่วย ถ้าคุณมีคนในครอบครัวเสพยาติดยาเอาเขาไปบำบัดได้เขาคือผู้ป่วย อืม